จากการเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวแล้วนะคะ บางส่วนเนี่ยก็เริ่มที่จะเดินทาง
กลับภูมิลำเนาผ่านทางเครื่องบินเหมือนกัน ตอนนี้เขาบอกว่า
ท่าอากาศยานสนามบินดอนเมืองเนี่ยนะคะคนยังไม่หนาแน่นมาก
แต่ว่าตั้งแต่บ่ายวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยน่าจะเริ่มหนาแน่นขึ้นแล้วนะคะ
คุณกมลวันการีพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะบรรยากาศที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ
มีประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา
ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงครานแล้วค่ะ
ซึ่งขณะนี้ภาพรวมยังถือว่ายังไม่หนาแน่นมากนัก
ขณะที่การจราจรค่ะก็คงยังมีพื้นที่คล่องตัวนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังคงอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
การจราจรด้านหน้าอาคารสองผู้โดยสารขาออก
มีรถแท็กซี่มาส่งผู้โดยสารอย่างต่อเนื่อง

จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการมากขึ้น
ส่วนจุดบริการบริการเช็คอินของแต่ละสายการบิน
ยังไม่พบเที่ยวบินดีเลค่ะ
โดยผู้โดยสารรายหนึ่งที่กำลังเดินทางกลับบอกว่า
งานตั้งแต่วันนี้ต้องรีบเดินทางกลับ
เพราะกลัวว่าในวันพรุ่งนี้สิบสองเมษายน
ซึ่งเป็นวันหยุดวันแรกของเทศกาลสงคราน
จะมีคนมาใช้บริการมาก

แต่พอมาจริงมันไม่ติดนะไม่ติดนะ
ปกติดีวันนี้เป็นห่วงที่ตรงเช็คอิน

จะตรวจเข้มแล้วก็ให้ความสะดวกทุกอย่าง
เขากลัวรถติดรถอะไรอย่างนี้
เขาก็ทำตามกฎจราจรเขาทุกอย่าง

ท่าอากาศยานดอนเมืองได้เตรียมความพร้อม

ริการอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งให้ผู้โดยสารจอดรถโดยไม่คิดค่าบริการ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รองรับรถได้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ คัน
ในช่วงเย็นวันนี้นะคะคาดว่าจะมีผู้โดยสารค่ะมาใช้บริการที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ขณะที่ทางท่าอากาศยานนะคะที่ดอนเมืองนะคะคาดการณ์ว่าในวันนี้ค่ะจะมีผู้โดยสารในวันที่ สิบห้า เมษายนค่ะจะมีผู้โดยสารมาใช้บริการมากที่สุด
กมลวันการีพัฒน์ข่าวชะลัดทีวี
รายงานสดจากท่ากาศยานดอนเมืองค่ะ